คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ
อายุหกสิบสี่อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ
คุณป้าเนี่ยถูกคนในพื้นที่กล่าวหาว่าเป็นผีปอบ
บอกว่าคุณป้าเป็นผีปอบแล้วก็ไปเข้าสิงร่างของชาวบ้านคนอื่น
จนทำให้คุณป้าเนี่ยโอ้โหบอกว่าอยู่อย่างทุกข์ทรมานมาก
ไปไหนก็ไม่ได้มีแต่คนนินทามีแต่คนรังเกียจ
สุดท้ายอยากให้ทีมข่าวของเราช่วยหน่อยอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสี
ลงพื้นที่ไปช่วยหน่อยทีมข่าวของเราก็ไปนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะมาดูหน่อยค่ะคุณป้าท่านนี้นะคะ
อยู่ในตำบลน้ำแคมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ
ชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นผีปอบค่ะ บอกว่าคนในหมู่บ้านไม่คุยด้วยเลยนะคะ
ไม่มองหน้าด้วยซ้ำ ไม่กล้ามองหน้าเพราะกลัวปอบเข้าสิง
คุณป้าขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณป้าเสมียน
คุณป้าบอกว่าตั้งแต่สามีเสียชีวิตไปเนี่ยก็อยู่บ้านคนเดียว
ลูกไปทำงานต่างจังหวัดเมื่อไม่นานมีชาวบ้านล้มป่วย
เรียกหมอธรรมมาทำพิธีรักษาแล้วหมอธรรมบอกว่า
ชาวบ้านคนนี้ถูกปอบเข้าสิงแล้วปอบตัวนั้นมาจากป้าเสมียน
ครับ หมอธรรมทำพิธีรักษาอยู่ที่หน้าบ้านของคนป่วยอะค่ะ
แล้วสักพักคนป่วยวิ่งไปหยุดที่หน้าบ้านของป้าเสมียนแล้วก็ล้มลงนอน
แล้วก็ร้องไห้ดิ้นอยู่กับพื้นแล้วก็อาเจียนออกมา
หลังจากนั้นหายเป็นปกติ ชาวบ้านเลยเชื่อว่าป้าเสมียนคือปอบ
ไปเข้าร่างชาวบ้านคนนี้ จนชาวบ้านคนนี้มีอาการแปลก
ที่เขาเชื่อว่าเป็นปอบก็เพราะว่าแล้วทำไมเขาวิ่งมาดิ้นมาอาเจียนอยู่หน้าบ้านป้าเสมียนล่ะ
ครับ ชาวบ้านเขามองแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเคยมีอาการแบบนี้มาแล้วเคยจ้างหมอธรรมมาทำพิธีขับไล่สี่ห้าครั้ง
ทุกครั้งคนป่วยจะวิ่งมาหยุดหน้าบ้านป้าเสมียนหมดเลย แล้วมาหายอยู่ที่หน้าบ้านป้าเสมียนหมดเลย
ทุกวันนี้ป้าเสมียนบอกว่าป้าทุกข์ใจมากนะไม่กล้าเดินไปไหนเลยนะ
หมอปลามาช่วยป้าหน่อยหมอปลามาช่วยยืนยันกับชาวบ้านหน่อยว่าป้าไม่ใช่ปอบ
ไล่คนป่วยมาแล้วก็มาล้มลงที่หน้าบ้านเราแล้วก็อ้วกแล้วก็หาย แล้วเขาก็ว่าเรา
เขาก็เลยกล่าวหาว่าเราเป็นผีปอบ แล้วตอนนี้ความรู้สึกป้าเป็นยังไง
ก็ไม่สบายใจค่ะ เขากล่าวหามานานนะยัง นานแล้วค่ะ นะ
แล้วทุกวันนี้เนี่ย ไปไหนเนี่ย มีแต่คนมองไหมหรือยังไง
มีแต่คนมองแล้วก็คนไม่ต้อนรับ จะวิงวอนให้หมอปลามาช่วย
ว่าจะเป็นไหมหรือไม่เป็น ให้ชาวบ้านเขารู้ เขาจะไม่รังเกียจ
เพื่อนบ้านของป้าเสมียนค่ะนางทองเพียรไตรแก้วอายุห้าสิบปี ครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าบ้านเธอก็ใกล้กับบ้านของป้าเสมียนนี่แหละ
ก่อนหน้านี้มีหมอธรรมมาทำพิธีรักษาผู้ป่วยที่อ้างว่าถูกผีปอบเข้าสิง
แล้วคนป่วยวิ่งมาอาเจียนหน้าบ้านป้าเสมียนจริงอาเจียนเสร็จแล้วหายเลย
อืมชาวบ้านก็เลยเข้าใจว่าป้าเสมียนเป็นปอบแน่แน่เลย
ยืนยันว่าที่ผ่านมาป้าเสมียนแกก็ปกติแหละไม่ได้มีอะไรน่ากลัว
นางทองเพียรบอกว่าก็ไม่ได้เชื่อนะว่าป้าเสมียนจะเป็นผีเป็นปอบเป็นอะไร
รู้สึกสงสารมากกว่าที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกชาวบ้านรังเกียจ เท่าที่พี่มีบ้านอยู่ข้างเคียงกันนะนะปฏิกิริยาแกการกินหรือตกกลาง
ส่วนกำนันค่ะกำนันตำบลน้ำแคมกำนันเวียนพันธบัวศรี
บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นนะเนาะก็ฟังหูไว้หู
กำนันบอกผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะมันก็พิสูจน์ไม่ได้
ยังไม่เห็นกับตาได้ยินแต่คนร่ำลือกันมันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ผมจะไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าคัดค้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้
ก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านเคยมีผู้หญิงสูงอายุถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเหมือนกับป้าเสมียนนี่แหละ
แต่สุดท้ายเรื่องมันก็เงียบไป กำนันบอกว่าจากการพูดคุยกับป้าเสมียน
ก็เหมือนคนปกติทั่วไปไม่ได้มีอาการอะไรที่ดูเหมือนเป็นผีปอบหรือเป็นอะไรเลย
ก็เดี๋ยวจะไปช่วยทำความเข้าใจกับชาวบ้านค่ะ คือเรื่องนี้มันมันเรื่องที่เรามองไม่เห็นนะผมก็ยัง ห้าสิบห้าสิบอยู่ครับความความเชื่อครับแต่ชาวบ้านเขาก็บางคนเขาก็พูดว่าอย่างนั้นแต่ผมก็ ฟัง
ไว้หูอยู่ครับ ครับยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่เห็น กับตาว่ามัน เป็น ลักษณะยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
ล่าสุดวันนี้นะคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีกับป้าเสมียนเจอกัน

แต่เจอกันที่กรุงเทพนะคะ มาออกรายการโท โอ้จูงมือเลย
รายการหนึ่ง ก็เดินจูงมือกันแบบนี้ หมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณหรืออะไรนะ ไม่ได้มีอาการอาเจียนหาวนอนเหมือนทุกๆครั้งที่สัมผัสถึงวิญญาณได้ นี่ ครับ อืมครับเดี๋ยว จะเดี๋ยวจะว่าไม่เว้นระยะห่างอะไรคือหมอปลาเขาอยากสัมผัสดู

ก็เลยจับมือนะคะทีนี้ค่ะเนี่ยคารินกระมุดโยธิน
ข่าวของเราก็เลยคุยกับป้าเสมียนนะคะคนที่ถูกกล่าวหา
ป้าก็ยืนยันนะว่าป้าไม่ได้เป็นปอบนะ ทุกวันนี้ทุกข์ใจแล้วก็เสียใจจริงๆที่ถูกกล่าวหา ครับ
สามีจะเสียชีวิตเคยพาไปหาหมอธรรมที่เป็นญาติกัน
ทำพิธีไล่ปอบแล้วก็บอกให้ป้าเนี่ยรีบทำตามที่หมอธรรมบอก
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าหมอธรรมจะให้ทำอะไรเพราะป้าก็ไม่ได้เป็นปอบ
ไม่เห็นจะต้องมาไล่ผีปอบจากป้าเลยป้าก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร
ก็มีแค่โรคประจำตัวตามวัยแค่นั้นเอง อืม
เราป่วยเราก็ไปหาหมอทำ
แล้วหมอธรรมก็ทักมา ทักมาว่ายังไงบ้างครับ
ว่าไอ้ตัวที่มาอยู่ด้วยนะมันเป็นปอบมันไม่ใช่คน
หมอธรรมก็ทักแบบนั้น พอคุณยายได้ฟังคุณยายรู้สึกยังไงอีก จ้า
เสียใจค่ะเสียใจเลยเสียใจมากมากเสียใจเลย
ที่หมอทำก็ยังทักแบบนั้น จ้าถ้าไม่ไปหาหมอเอาออกน่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้าร่างแล้วก็จะกินตัวเอง
คุณยายอยากจะพูดอะไรผ่านไทยรัฐบอกกับชาวบ้านที่เขาบอกว่าคุณยายเป็นปอบ
ก็ไม่ได้เป็น หมอปลาบอกแล้วว่าไม่มีอะไร อืม
ไม่มี ก็ดีใจขึ้นเนอะ จ้า สบายใจขึ้น
หมอปลาก็ยืนยันย้ำกับทีมข่าวของเราว่าป้าเสมียนไม่ใช่ปอบค่ะ
จากการเจอจากการสัมผัสป้าก็ปกติครับ
เชื่อว่ามันเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าเรื่องผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
เรื่องที่ดินของป้าเสมียนหรือเปล่า
เหมือนคนอยากจะขับไล่ป้าออกจากหมู่บ้านหรือเปล่า
มันน่าจะเป็นเรื่องอื่นหมอปลาบอกแบบนี้นะคะ อันนี้คือโรคของยายโรคคนแก่อยู่แล้ว
มาย ก็คือโดนกล่าวหาเป็นปอบบางคนก็เอาหินไปปลา
หลังคาบ้านเอาปลาทำร้ายร่างกายคนบ้าง
ต้องการไงอย่างเช่นต้องการที่ต้องการขับไล่

พอได้คุยปั๊บมันก็มีเรื่องที่ทำ

แล้วไม่รู้ว่าไอ้เหตุผลนี้หรือเปล่า

ผมก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้อย่าไปนับญาติกลับมาเลย
ไม่ได้มีสสารอะไรเลย
แต่ผมก็ยังอยากลงพื้นที่
เพื่อไปพิสูจน์ไอ้จุดที่มึงมา

เนี่ยเนี่ยไอ้คนไอ้บ้านหลังนี้เป็นผีเนี่ยอยากรู้ว่าตรงนั้นมีปอบไหมถ้ามี
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวรอคลี่คลายหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะไปที่บ้านของป้าเสมียน

เนี่ยนะเดี๋ยวพาทนายความไปด้วยป้าจะได้ปรึกษาเรื่องกฎหมาย
จะได้เอาผิดดำเนินคดีคนที่มากล่าวหาว่าป้าเสมียนเป็นปอบด้วยค่ะ
คือถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นป่งเป็นปอบอะไรเนี่ย
ใครมากล่าวหาร่างทรงคนไหนมาชี้มาบอกโอ้โหนี่ปอบ

คือหลายที่ที่หมอปลาไปแล้วบอกว่าแนะนำว่างั้นแจ้งความเลยใครมากล่าวหาเป็นปลอบนะ
ปรากฏไม่มีใครไปกล่าวหาว่าเป็นปอบอีกแล้วนะ
แต่ป้าเสมียนก็อยู่คนเดียวด้วยเนาะอายุเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินการ

ต้องฝากเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้นำชุมชนไปช่วยดูให้ป้าเขานะใช่ไหม ใช่ค่ะ

นำชุมชนต้องเข้าไปดูให้เขาหน่อยว่าเฮ้ยลูกบ้านมากล่าวหาเขาเป็นปอบอย่างนี้
จะทำยังไงจะแก้ปัญหาให้ลูกบ้านยังไงนะครับ